นี่เลยนะคะบอกเลยว่า ไทยรัฐของเรากับบรรดาศิลปินดาราในวงการบันเทิงเนี่ยรักกันเหนียวแน่นแล้วยิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้แน่นอนค่ะว่าเหล่าศิลปินดาราเนี่ยเขาเดินสายมาทักทายมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆบันเทิงไทยรัฐกันเยอะแยะมากมายนะคะเริ่มกันที่ลูฟี่หนึ่งในตัวการ์ตูนเรื่องวันพีซแล้วก็ทีมผู้บริหารเด็กซ์แวะมาชวนคนรักสุขภาพ
ถอดลิ้งค์มกสันนะคะแหมงานนี้นอกจากจะสุขภาพดีแล้วก็ยังได้บุญกันอีกด้วยนะคุณหลายคนเค้าแต่งตัวเป็นมาสคอตเป็นอะไรแบบนี้ไปสร้างสินสันไปถ่ายรูปกันได้นะด้านลิเกคนดังค่ะน้องโหนเกียร์ก็พาทีมบ้านไทยลูกพรุ้งมาสวัสดีปีใหม่ด้วยการร้องเพลงเพราะเพราะเวยพรแฟนคลับทุกคนก่อนปิดท้
รวมถึงผู้กำกับเรื่องรักมาหยอมมาแหยมจริงเขาบอกว่าฮักมาหยอมมาแหยมเนี่ยเขามาบันเทิง มาบันเทิงไทยรัฐด้วยแล้วก็ มารายการเรื่องนี้ต้องขยายด้วยนะคะก็แวะมาชวนแฟนๆคอหนังให้ไปคลายเครียดส่งท้ายปีในโรงภาพยนตร์นะคะ อืมค่ะ

เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เออ หนังเบาๆ คลายเครียดนะคะ
แล้วบอกเลยนะว่าตัวของพระเอกเนี่ยนะในภาพยนตร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบดราม่า
ราม่าแต่ในชีวิตจริงเนี่ยฮากระจายพูดอะไรออกมาก็ขำอะ

ก็ลองไปดูแล้วกันนะคะเผื่อเราเนี่ยจะไปชื่นชอบดาราทางฝั่งบ้านพี่เมืองน้องเราคนลาว
มีน้องนีด้วยซุปตาฝั่งลาวนะจ๊ะ